เมื่อวานนี้อดีตเจ้าอาวาสวัดดังนะคะ
ที่มีประเด็นว่าเป็นถ่ายรูปใส่ชุดเป็นคารวาสเอาหน้าแนบชิดกับสีกา
ที่อาจจะต้องฟังดีๆนะคะเรื่องนี้คุณผู้ชมติดตามกันค่ะ
อดีตพระครูเจ้าอาวาสแห่งหนึ่งในจังหวัดขอนแก่นนะคะ
เข้าพบนายเรืองสุรเสียงวัยยาวัชกรของวัด
และพระลูกวัดเพื่อขอมอบกุญแจรถยนต์สามคัน
สมุดบัญชีธนาคารใช้ชื่อวัด
มีเงินสดในบัญชีกว่าหนึ่งล้านเจ็ดแสนบาท
และอีกสองบัญชีรวมเงินกว่า แปดหมื่น บาทค่ะ

ผมไม่ได้เอาเงินวัดไม่ได้เอารถวัดไปสักอย่าง

วันนี้ผมก็จะมอบบัญชีของวัด
ให้ค่าน้ำค่าไฟทุกสิ่งทุกอย่าง

ไปด้วยอย่างผมอยากไปอย่างสง่าผ่าเผย
เพราะผมก็ขณะที่ผมบวชผมไม่มีเคยเรื่องราวเกี่ยวกับอย่างนี้
อยากให้โอกาสผมว่าเมื่อผมศึกขาลาเพศไปแล้ว
ผมก็เป็นปุถุชนคนหนึ่งธรรมดาในโลก
ขอบคุณสื่อทุกคนครับ ขอบคุณครับ
อดีตพระครูนะคะได้ชี้แจงเรื่องที่เกิดขึ้น
ว่าไม่ต้องการให้พระพุทธศาสนาเสื่อมเสีย
ก็เลยตัดสินใจลาศิกขาบทเมื่อวันที่ ห้า ธันวาคมที่ผ่านมา

แล้วก็เป็นเรื่องที่อาจจะมีความผิดพลาดเกิดขึ้นได้
โดยเฉพาะกับภาพคู่กับผู้หญิงที่เป็นข่าว

ก็เป็นภาพที่เกิดขึ้นหลังลาศิกขาบทแล้ว
พระอดีตเจ้าอาวาสยืนยันแบบนี้นะคะ
ซึ่งก็เลยเชื่อว่าภาพที่เห็นมาก่อนเนี่ย
อาจจะเป็นภาพที่มีการตัดต่อขึ้นมาก็ได้
โดยหญิงที่อยู่ในภาพรู้จักเพราะเข้าวัด

อยากจะขอโทษผู้หญิงที่อยู่ในภาพด้วย

ก็มีหลายคนก็จับข้อสังเกตว่าเอ๊ะให้การไม่ค่อยตรงกันหรือเปล่า
บางครั้งแรกเนี่ยบอกว่าเป็นภาพที่เกิดขึ้นหลังจากภาพแนบชิดกับสีกาเนี่ยนะคะ
เป็นภาพที่เกิดขึ้นหลังจากที่ลาสิกขาบทไปแล้วคือหลังจากวันที่ห้าธันวา
แต่ปรากฏมีอีกกระแสหนึ่งบอกว่าอ้าวมันออกมาตั้งแต่วันที่สี่ธันวา
พระท่านก็เลยบอกว่าอ๋อถ้าอย่างนั้นอาจจะเป็นภาพที่ตัดต่อขึ้นมา
ไม่แน่ใจว่าความหมายของตัดต่อของท่านเนี่ยตัดต่ออย่างไร ตัดต่อวันที่
หรือว่าตัดต่อภาพอย่างไรเพราะว่าท่านก็ตอนแรกยอมรับว่าเป็นภาพที่เกิดขึ้นจริง
ที่อยู่กับสีกา แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยตัวเองเป็นฆราวาสแล้ว เอ้าแต่เห็นบอกว่าที่ว่าทำบุญสีกาคนนี้ปีหนึ่งไม่ใช่เหรอคะ ใช่ค่ะ ครั้งแรกสุดเนี่ยบอกว่าหนึ่งปี แต่ว่าอันนี้บอกว่าสามเดือน แต่ที่บอกว่า มันก็เลยงงอะ
ปกติไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกันมากกว่านี้แต่รูปดูสนิทกันนะคือถ้าแค่มาทำบุญปกติก็
ไม่ถ่ายรูปกันแบบนี้ไหม ถ้าคนมาทำบุญปกติ นั่นน่ะสิ
ถ้าไม่ใช่เพื่อนกันหรือสนิทกันก็ไม่น่าจะถ่ายรูปใกล้ชิดกัน
ใช่ค่ะ แล้วก็อดีตเจ้าอาวาสยังบอกอีกด้วยนะคะ ว่าตลอดระยะเวลาที่เป็นเจ้าอาวาสเนี่ย
ก็เคร่งครัดพระธรรมวินัยเมื่อมีเรื่องที่ไม่ดีเกิดขึ้น
ไม่ต้องการให้พระผู้ใหญ่หนักใจแล้วก็สังคมวิพากษ์วิจารณ์
ก็เลยตัดสินใจลาศิกขาบทต่อไปนี้ก็ทำหน้าที่ของคารวาส
ดำเนินธุรกิจในด้านการค้าเหมือนคนทั่วไปนะคะ